ไปแจ้งความว่าระหว่างที่น้องเขาไปนอนนวดอยู่เนี่ย
มันเกิดอาการชักแล้วก็ไม่รู้ตามที่คำบอกเล่าเข้ามานะ
แล้วก็หัวใจหยุดเต้นที่นั่นแล้วเขาปั๊มขึ้นมา
มีพยาบาลคนหนึ่งปั๊มขึ้นมาแล้วก็โทรเรียกรถโรงพยาบาลมาหรืออะไรนี่แหละ

แล้วก็ไปไปทางพยาบาลเขาบอกรายงานมาว่าที่ที่สวนดอกนะ
พอบอกน้องหัวใจหยุดเต้นบนรถอีกครั้งแล้วปั๊มขึ้น
แล้วไปหยุดเต้นที่สวนดอกอีกครั้งแล้วก็ปั๊ม
ขึ้นมา แล้วหมอเขาว่าไงมันเกี่ยวเรื่องนวดเรื่องอะไรนะที่เรา
หมอเขาบอกว่ามันเกิดจากลิ่มเลือด อุด ตันทางปอดและสมอง ลิ่ม เลือด
แต่เรื่องที่เขาบอกว่าน้องเขามีโรคประจำตัวไหมเขาก็ไม่มี
เพราะเขาเคยซ้อมมวยเป็นนักมวยมาก่อนอย่างเนี้ยร่างกายเขาแข็งแรงอายุยี่สิบห้าปีฮะ
แล้วก็ เขาก็หมอก็บอกว่าที่ถามที่นี่เขาบอกว่ามันเกิดจากเส้นเลือดอุดตันมาจากไอ้เนี่ย
มาจากสาเหตุมาจากที่ขาที่เขานวดอยู่ มาจากขาแล้วก็ริ่มเลือดที่เป็นริ่มเลือดนะ
มันเข้าไปจุกปอดเขาจุกสมองเขา
สมองขาดหัวใจมันมันไม่เกี่ยว
แล้วเห็นว่าเขาท้องเลยใช่ไหมครับ

ตายวัน นั้น นะกว่าจะออกมาได้สี่วันโอ้ ไม่นั่นเลย
แล้วก็ชีพจรของคนไข้เนี่ยก็ไม่ไม่ได้สติแล้ว

อาการนี้คงตายประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้า
หมอสมองไม่รับรู้ ครับไม่รับรู้อะไรแล้ว

เห็นไหมฮะ นอนเป็นผัก
เราตอนนี้เราที่เรามาร้องเรียนสื่อเรา
คือร้องเรียนเนี่ยคือทางกาดสวนแก้วเขาก็
ถามเขาให้ความร่วมมือไหมก็ให้ครึ่งครึ่ง
แล้วก็ถามร้านเขาติดต่อมาไหมเขาก็ติดต่อมา
แต่เพียงแค่ว่าเขาจะให้เราไปคุยกับเขาที่บ้านเขา

ขาก็ติดมากับโรงพยาบาล
อ่าสีแดง ทาสีแดงเรามีหลักฐานอยู่ ทางห้างกันก็
แล้วก็คุยแล้วมันก็ไม่โอเคอะรู้สึกว่าเขา
ยังไงนะมันเหมือนบอกปัดๆที่ไม่ค่อยจะ

การคือว่าสมองเขาไม่ตอบสนองแล้ว
อืม ไม่ตอบสนองสองข้างที่คุยเขาเขาวันนั้นน่ะเลยวิทย์ มันหมอเขาบอกว่าถึงฟื้น
ขึ้นมาเขาก็ต้องเป็นเจ้าหญิงนิทราตลอด ทีนี้ก็ต้องใช้กายบำบัดเอา แต่จะคืนมาหรือ
ไม่คืนมามันพูดไม่ได้เขาว่าอย่างนี้นะ แล้วก็สมองตายทั้งสองด้านแล้ว ไม่รับ
ทีที่หมอแจ้งมานะ